คือเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากคนในสังคม
เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อสามปีกว่าที่ผ่านมา
มันเป็นคดีดังมันเป็นข่าวใหญ่เราก็นำเสนอกันเยอะมาก
คนก็ตั้งคำถามหลายเรื่องอะเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
ว่าโอ้โหทำไมคนที่เป็นจำเลยถึงกลายเป็นคนดัง
ถึงกลายเป็นคนที่มีคนให้กำลังใจเยอะมาก
ทางฝั่งครอบครัวของน้องชมพู่กลับกลายเป็นถูกตำหนิต่อว่า
ทั้งที่เป็นผู้เสียหายซะด้วยซ้ำ
คุณผู้ชมจำคนนี้ได้ไหมคะ

ตอนข่าวนี้ดังเมื่อสามปีก่อนเนี่ย
พี่อุ๊บก็เป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องนี้
คือพี่อุ๊บก็พาลุงพลไปออกงานเนาะ

อุ๊บก็ลงพื้นที่บอกจะทำภาพยนตร์
สร้างหนังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้

นั่นนั่นคุณแจ๊กกะลีนตอนนั้นก็ไปทำข่าวเห็นไหม
เนี่ยจนสุดท้ายมันกลายเป็นประเด็นดราม่าเยอะเลยนะคะ

เนี่ย เหมือนมีเรื่องราวไม่พอใจกัน ตอนหลังก็
คอนเวิร์สกันแยกทางกันเรียบร้อย
ไม่พอใจกันก็แยกทางกันไป
ล่าสุดค่ะ พี่อุ๊บวิริยะโพสต์คลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้
โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวโพสต์ข้อความว่า
กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
น้องชมพู่ต้องไม่ตายฟรี
อุ๊บบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับลุงพลและป้าแตนอะไรแล้วนะคะ
ต่างคนต่างอยู่และไม่เผาผีอีกแล้ว

ซึ่งคดีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็นานแล้วแหละ
ใกล้สารชั้นต้นจะอ่านคำพิพากษาแล้ว

เชื่อว่าน้องชมพู่จะต้องไม่ตายฟรี
เชื่อว่าต้องมีคนร้าย
ใครสักคนนี่แหละต้องเป็นคนร้ายแน่
แต่ถ้าถามพี่อุ๊บว่าในใจพี่อุ๊บอะ

อุ๊บบอกว่ามีคำตอบอยู่แล้วแต่ขอยังไม่พูด
ขอรอฟังคำพิพากษาของศาลก็แล้วกัน
แต่สุดท้ายไม่ว่าผลการตัดสินของศาลจะออกมาเป็นยังไง
กฎแห่งกรรมเนี่ยยุติธรรมเสมอ
ไม่มีใครใหญ่ไปกว่ากฎแห่งกรรม ดีกว่าน้องชมพู่นะครับ หลายๆคนก็สนใจกรณีเรื่องของชาวกกอกนะครับ กับสองผัวเมียที่พี่อุ๊บเคยไปช่วยนะครับ นั่นคือเหตุการณ์ในอดีตนะครับ แต่บัตรนาว
นี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนไม่เผาผีกัน แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีคำตอบอยู่ในใจพี่อยู่แล้วนะฮะ
ชั่วที่กระทำกับน้องไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ก็ต้องชดใช้กรรมนะฮะตรงนี้นะฮะคุณไม่ได้ยิ่งใหญ่
ไปกว่ากฎแห่งกรรมหรือกฎหมายบ้านเมือง

ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ตั้งแต่เช้าก็โพสต์ภาพสองภาพพร้อมแคปชั่น
แม่ไหวอยู่แล้วลูกชายแฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฮชแท็กมนโอม
ภาพแรกเป็นภาพลูกชายซบไหล่ป้าแตนพร้อมรอยยิ้ม
อีกภาพเป็นภาพของป้าแตนและลูกชายถือพานบายสี
แล้วก็มีรอยยิ้มที่สดใสทั้งสองภาพเลยค่ะ
ก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจค่ะ
ก็หลากหลายความคิดเห็น

ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐนิวโชว์

เซฟเซฟปลาส้มเริ่มมาแล้ว
คุณผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะว่าอ้าวสงสารปลาส้ม